นายกรัฐมนตรีก็ได้ชี้แจงถึงการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสอง
ในการโยกย้ายข้าราชการ ยี่สิบสาม ตำแหน่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า
เมื่อมีคนร้องทุกข์กล่าวโทษเข้ามา
ก็ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
เพราะว่าทุกวันนี้มีหลายเรื่องนะครับที่ส่งผลกระทบไปถึงประเทศ
ทั้งเรื่องปัญหา ไอ ยู ยู รวมไปถึงปัญหาการค้ามนุษย์ครับ ประเด็นแรกอยากให้ทุกคนดูว่าอ้าววันนี้การกระทำผิดกฎหมายมันมีมันมีอะไรบ้างหนึ่งมีคนทำผิดกฎหมายใช่ไหมสองก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ใช่ไหมในการร้องทุกข์กล่าวโทษนำเข้าสู่กระบวนการ
อย่างเนี่ยมันช้าล่าช้ามันก็ต้องมีสาเหตุแหละเพราะอะไร แล้วหลายอย่างมันมีผลกระทบ เช่น ไอ ยู ยู ค้ามนุษย์เหล่านี้มันถูกจับตามองกับต่างประเทศอยู่ ถ้าผมไม่ทำอะไรเลย นายกรัฐมนตรียืนยัน
ด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาไม่เคยฟังเฉพาะข้อมูลของทหารเพียงอย่างเดียว
แต่ว่ามีหลายหน่วยงานรายงานขึ้นมาทั้งปปงปปช.
จึงต้องให้หน่วยงานต้นสังกัดของแต่ละคนตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน
ให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน
จะออกมาอย่างไรนายกรัฐมนตรีขอให้ไปถามทางสหรัฐอเมริกา
เพราะถือว่าตัวเองได้ทำอย่างเต็มที่แล้วครับ